ส่วนใครอยากจะไปที่จังหวัดนครพนมนะคะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าที่นั่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้ชมกันมากมาย
รวมไปถึงเรื่องที่แปลกเกิดขึ้นนะคะ
อย่างตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยก็ลดต่ำลง
ก็เลยทำให้เราเห็นรอยพระพุทธบาทอายุกว่า สองพัน ปีโผล่ขึ้นมาแบบนี้ล่ะค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวค่อยสังเกตดูคุณผู้ชมจะเห็นเห็นไหมคะ
เหมือนเป็นโขดหินเหมือนเป็นเกาะแก่งโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ
ต้องบอกว่าภัยแรงเนี่ยมันส่งผลกระทบอยู่นะ
คือหน้าหนาวมาเมื่อไหร่หน้าแรงมาเมื่อไหร่เนี่ยน้ำน้อยลงไปทุกทีนะคะ
ระดับน้ำตอนนี้ลดต่ำสุดในรอบหลายปีค่ะ
อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ตอนนี้นะเขาบอกว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมา
ถือว่าช่วงนี้ลดต่ำลงสุดเลย
ได้รับผลกระทบมาจากการกักเก็บน้ำของเขื่อนในประเทศจีน
วกกับปริมาณฝนตกในประเทศไทยของเราด้วย
ก็เลยทำให้น้ำภาพรวมของแม่น้ำโขงลดลง
ขณะเดียวกันหลังน้ำโขงแห้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือ
ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวตามแหล่งต่าง
อย่างเช่นบริเวณหน้าวัดบ้านเวิร์นพระบาท
ตำบลเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม

ทำให้เห็นว่าเนี่ยค่ะโขดหินมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ

รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใต้น้ำโขงด้วย
นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำโขง

ที่จารึกบนโขดหินกลางน้ำโขงนะคะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ
ใบลานตำนานพระอุรังตำนานพระอุรังคธาตุ
สร้างตั้งแต่สมัยพระธาตุพนมรุ่นแรก
หรือว่ากว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว
เขาบอกว่าหลังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดสรุ
ได้เดินทางมาเผยแผ่พระธรรมในชมพูทวีปรุ่มน้ำโขง
โดยระหว่างที่ล่องมาตามลำน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ได้มีเหล่าพญานาคที่อยู่ใต้เมืองบาดาน
และพญาลาปากคำที่เลื่อมสายศรัทธาในพระพุทธศาสนาทราบข่าวไง
ก็แปลงกายนะคะนิมนต์พระองค์เนี่ยให้ลงไปแสดงธรรมถึงใต้บาดานเลย
และก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับขึ้นมายังโลกมนุษย์
เหล่าพญานาคเหล่าพญาปลาปากคำเนี่ยก็ได้ร้องขอพระพุทธเจ้าบอกว่า
ให้ประทับรอยพระบาทไว้ที่โขดหินตรงนี้หน่อย
เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นแทนสิ่งแทนพระองค์ให้ได้กราบไหว้บูชา
ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน
ปกติก็จะสามารถมองเห็นได้แหละ
แล้วก็มีหลายคนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันมากมาย
โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน
เป็นช่วงหน้าแหลงไงก็จะโผล่ขึ้นมาเห็นชัดหน่อย
แต่ปีนี้สิคุณผู้ชมมาไวกว่าปกติอย่างที่บอก
เดือนธันวาเนี่ยก็โผล่มาให้เห็นแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้นักท่องเที่ยวประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธา
ทราบข่าวก็ทยอยไปกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อตามประเพณีแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแบบนี้แบบนี้
โดยทางวัดบ้านเวิร์นพระบาทค่ะก็ร่วมกับเทศบาลตำบลเวิร์นพระบาทและชุมชน
จัดสร้างสะพานเพื่อเชื่อมไปยังโขดหินที่โผล่กลางน้ำเอาไว้แบบนี้เลยให้สะดวกไง
เผื่อใครจะเดินเข้าไปชมใกล้นะคะก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็เดินทางกันง่ายถ่ายภาพกันได้สวย
ก็นำมาบอกกล่าวกันสำหรับสายบุญนะคะที่อยากจะไปกราบไหว้ขอพรกัน